ส่วนคณะกรรมการป้องกันและก็ปรับปรามการฟอกเงิน
หรือว่าปปงนะครับก็เตรียมที่จะประสาน
ขอข้อมูลจากเครือข่ายป้องกันแล้วก็ปราบปรามการฟอกเงิน

กรณีที่มี ยี่สิบเอ็ด คนไทยใช้บริการบริษัทต่างชาติ

ในขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่า
พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

ก็ให้สอบสวนอยู่สอบสวนอยู่ เพราะว่ามันเป็นการเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นทางการไงมาจากสื่อมาจากอะไรเงี้ยก็เราก็รับทุกเรื่องอยู่แล้ว
ถ้ามันใช่ก็ดีสิจะได้มีคนชี้เป้าหมายให้เราแล้วเราเดินดำเนินการต่อเนื่องนะ ก็ต้องดูข้อเท็จจริงก่อนเลยนะ อืม จำไว้ว่าการทำงานของรัฐบาลมันก็ทำได้สองอย่างคือทาง
เปิดเผยเข้ากระบวนการได้เลยก็กรณีที่มันเป็นหนังสือราชการหรือหนังสืออะไรมันถึง
รัฐบาลต่อรัฐบาล หรือหน่วยงานต่อหน่วยงานที่เผยแพร่ทางหนังสือพิมพ์ ทางสื่อก็ต้องตรวจสอบความข้อเท็จจริงออก
หลายประเทศเขาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหม นะผมคิดว่าเดี๋ยวก็ต้องดูแนวทางของต่างประเทศเขาด้วยเขาทำกันยังไงนะ คณะทำงานเรามันมีอยู่แล้วล่ะ ทางฝ่ายยุติธรรมเนี่ยเขาก็ประสานกันว่าวันนี้การทำงาน
ยุติธรรมเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดแล้วสมัยรัฐบาลนี้นะ

จะได้ถ้ามันผิดจริงให้จับติดคุกเยอะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเห็นว่า
ข้อมูลถูกเปิดเผยจากสื่อมวลชน
จึงยังเป็นเพียงแค่ข่าวสารเท่านั้น
ต้องรอการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ
เพราะว่าอาจจะเป็นเพียงการนำเงินไปลงทุน

เชื่อมโยง หน่วยงานต่างประเทศเขามีความเชื่อมโยงกันอยู่แล้วหน่วยงานปราบ ปราบปราม ทางการเงินนะนะข้อทุจริตทางการเงิน เมื่อได้แล้วเนี่ยมันถึงจะเป็นข้อมูลทางการใช่ไหมขั้นต่อไปก็คือว่า ก็ต้องมาตรวจสอบว่าการ โอนการใช้งบประมาณ
นั้นไปดำเนินการในเชิงธุรกิจหรือการใด ใช่ไหมฮะ นั่นแหละ

มันก็คือขั้นที่ว่าถ้ามันมีแนวโน้ม
ในเรื่องที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย

ก็ไปจัดการกับเรื่องนั้น

รักษาราชการแทนเลขาธิการปปง
ก็บอกนะครับว่าสำนักงานปปง.

ฟอกเงินข้ามชาติทั่วโลก

เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงของข้อมูลทั้งหมด

และความคืบหน้าในวันศุกร์ที่ แปด เมษายน
เวลาประมาณ สิบนาฬิกาครับ